ติของสบคไปจับตาดูกัน
หลายคนก็ตื่นเต้นแทนนะจับตามองสองคนนี้

แต่ทีนี้พอไปถึงที่ธรรมเนียบรัฐบาล

ตอนที่ไปเข้าพบเนี่ยนะคะทางด้านพลเอกอนุพงศ์เนี่ย

แล้วตอนแรกคุณชาช่าก็บอกไงคือเราก็เคยถามว่าตื่นเต้นไหม
คุณชัชชาติบอกตื่นเต้นสิผมอะผมอะเป็นผู้น้อยท่านเป็นผู้นำประเทศ
อันนี้เป็นภาพตอนที่เข้าพบนะคะบรรยากาศการพูดคุยรายงานข่าว
บอกว่าเป็นกันเองนะแล้วก็มีการคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
ประมาณยี่สิบนาทีหลังจากนั้นก็ถึงจะไปประชุมสบคชุดใหญ่
แล้วพอเข้าไปในห้องประชุมสอบคอชุดใหญ่นายกก็กล่าวต้อนรับค่ะ
กล่าวต้อนรับคุณชัชชาติแล้วก็นายปรเมฆก็มีการลุกขึ้นสวัสดี
แล้วพลเอกประยุทธ์ก็ได้นำเหมือนกับเป็นการปรบมือต้อนรับ
นี่เป็นบรรยากาศในห้องประชุมสบคนะคะ
ส่วนมติล่ะคุณมติของสบคชุดใหญ่

เรื่องนี้คุณผู้ชมต้องฟังดีเลยเพราะว่าหลังจากนี้ไป
ประเทศไทยทั้งประเทศจะเป็นสีเขียวหนึ่งกรกฎาคมนี้ค่ะ
นั่นแปลว่าอะไรการใส่หน้ากากอนามัยเนี่ย
ก็จะเขาเรียกว่าอนุโลมให้ถอดแมสได้
อันนี้แล้วแต่ความสมัครใจเลยนะคะ
ในสถานที่เปิดทั่วประเทศเลย

แต่ถ้าสมมุติเกิดว่ายังอยู่ในสถานที่แออัดสถาน ที่ปิดอนามัยนะครับ
อันนี้ ก็ยังขอเน้นย้ำว่าให้ใส่ หน้ากาก อนามัยอยู่ก็จะเป็นการให้สวมหน้ากาก

เรื่องพวกผับบาร์ต่างจะปิดตอนตี๒

ประกอบ อาชีพที่ต้องใช้การ แสดงออกทางใบหน้า ใช่ค่ะ ขยาย เวลาปิด ตีสองเลยนะ คะ
อันนี้ก็เป็นมติของสบค.
ออกมาล่าสุด จะเริ่ม ต้น หนึ่ง กรกฎาคมนี้นะคะ หรือ มี
แต่ต้องดูเงื่อนไขต่างนานาด้วยนะ

ถอดในที่โล่งแจ้งในที่ที่มีอากาศถ่ายเทในอะไรแบบไหน
และสถานที่ไหนบ้างที่ถือว่าเป็นที่ที่มีอากาศไทยเท
สถานที่ไหนเป็นที่ที่เปิดโล่ง
อะไรยังไงบ้างนะครับอันนี้ต้องไปดูนะคุณนะ
สมมุติถ้าเราอยู่โรงเรียน

ออกมาเล่นกลางสนามถอดแมสได้ใช่ไหม

ห้องแอร์เป็นที่แออัดอันนี้ก็ยังแนะนำให้ใส่หน้ากากอนามัย
รวมถึงพนักงานที่ทำอาชีพบริการต่าง

หรือว่างานไหนที่มีคนมาร่วมงานเยอะ
มีคนมาร่วมงาน สองพัน กว่าคนขึ้นไป
พวกการจัดคอนเสิร์ตอันนี้ก็ต้องขออนุญาตนะ
คอนเสิร์ตอัลดอร์กลางแจ้งแต่คนเยอะ

ต้องใส่หน้ากากอนามัยอันนี้ก็ยังเพื่อความปลอดภัยอยู่นะคะ
คุณผู้ชมค่อยศึกษานะรายละเอียดนะครับ
เพราะวันนี้เพิ่งจะเคาะกันออกมานะครับ
เดี๋ยวก็คงมีรายละเอียดที่เป็นแบบว่าชัดเจน